เรามาติดตามเรื่องของภัยสังคมกันก่อน
ทั้งเรื่องของการขโมยชุดชั้นใน

คุณเล่าขโมยชุดชั้นในเหรอดิฉันเล่าสไลด์หนอนเหรอ?
งั้นผมเตือนสาวแล้วกันนะฮะ
ให้ระวังโจรขโมยชุดชั้นในเนี่ย
อารวาสตามหอพักที่ลำปางนะครับ
แล้วก็สมาชิกเพจมหาวิทยาลัยดังที่ลำปาง
เขาก็โพสต์เตือนภัยออกมา
หรือสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปางนะครับ

พร้อมด้วยข้อความเพื่อประกาศเตือนภัย
โดยมีข้อความนะครับว่าเตือนภัยเตือนภัยเครื่องหมายตกใจ

ชายนิรนามโรคจิตออกตระเวนขโมยชุดชะใน
นักศึกษาภายในหอพักในคืนวันก่อน

รวมถึงมีคลิปด้วยนะครับ

เป็นคลิปจากวงจรปิดของหอพักหญิงแห่งหนึ่ง
ที่อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมง
ล้านนาลำปางเขตตำบลพิชัยอำเภอเมือง
มีภาพของชายรูปร่างสูงผอม

เดินเข้ามาในหอพักหญิงเมื่อคืนวันจันทร์
พร้อมขโมยชุดชั้นในของนักศึกษาสาว
ตากไว้ที่ราวตากผ้าหน้าห้อง

ขโมยชุดชั้นในขโมยกางเกงในได้เรียบร้อยแล้ว
ก็จะรีบยัดใส่ในกระเป๋าเสื้อและกระเป๋ากางเกงทันที
ก่อนที่จะเดินไปขโมยชุดชั้นในในอีกหลายต่อหลายจุดเนี่ย
ค่อยเลือกสัญหาไปนะครับ
นักศึกษาและหญิงสาวที่อาศัยอยู่ในหอพักแห่งนี้เกิดความหวาดกลัว
ตอนนี้ไม่นำเสื้อผ้าหรือชุดชั้นในออกมาตากไว้ข้างนอกแล้วนะฮะ
ตากไว้ในห้องผึงพัดลมเอาคุณ
แม้จะเหม็นกลิ่นอับชื้นแต่ก็ต้องยอม
ไม่งั้นถูกคนนี้ขโมยไปหมดเลยนะครับ
ไม่งั้นก็ต้องเฝ้าอะคุณตากแล้ว ต้อง เฝ้าอะโอ้ โห คุณ
ยิ่งเฝ้ายิ่งอันตรายไหมเดี๋ยวมาเจอไอ้คนนี้อีกนะฮะ

ตอนนี้ก็เลยนำภาพจากกล้องวงจรปิดมาโพสต์เตือนภัยกัน
แล้วก็นำไปเป็นหลักฐานให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีโดยเร็วนะครับ
นักศึกษาเขาจะได้ไม่ต้องหวาดภาวะกันอีกนะฮะ